เปลี่ยนจากบรรยากาศเศร้าซึมกันหน่อยดีกว่านะ
มีทั้งเรื่องของฆ่าตัวตายทั้งเรื่องของการไปทดลองการเป็นศพใช่ไหมฮะ

เนื่องจากว่าตอนนี้อากาศมีความอบอุ่นผิดปกติครับ
กระแสลมร้อนที่พัดผ่านบางส่วนของรัสเซียที่พรมแดนติดกับทวีปยุโรปนะครับ
ส่งผลให้สภาพอากาศในกรุงมอสโกอบอุ่นผิดปกติ
หิมะที่ปกคลุมตามพื้นที่ทั่วไปเนี่ยละลายระเหยขึ้นไปบนอากาศ
แต่ว่าประชาชนก็ได้เพลิดเพลินกับดอกไม้แล้วก็ดอกต้นไม้ที่ผลิดอกออกผลบานก่อนถึงเวลานะครับ
โดยในส่วนพฤกษศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมอสโกนะครับพืชพันธุ์นานาชนิดเช่นเฟอร์ซิเทียนะครับโรโดเดนดรอนนะฮ
ที่เคยผลิดอกออกผลในช่วงของฤดูใบไม้ผลิ
เริ่มทยอยชูช่ออวดความสวยงามสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากครับ
ด้านหัวหน้าคนสวนของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้เปิดเผยว่าเรื่องที่เขาแปลกใจมากก็คือ
ดอกหยาดหิมะซึ่งปกติเนี่ยจะทยอยบานช่วงของตอนต้นของฤดูใบไม้ผลิ
แต่ว่ากลับผลิดอกตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมแทนนั่นเองครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาของรัสเซียก็คาดการณ์กันว่าประชาชนจะต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงกว่าศูนย์องศาเซลเซียสต่อไปอีกประมาณสองวันก่อนจะกลับมาหนาวตามเดิมอีกนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับ